ครับมีเหตุเกิดในวงเล่าที่สมุทรสาครนะฮะ
แต่คนที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกโอ้โหเขาก็เมาจนจำอะไรไม่ได้
คือรู้สึกตัวอีกทีก็บาดเจ็บสาหัสแล้วนะ
มีคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยครับแล้วก็
เอาไปโพสต์เรียกร้องขอความเป็นธรรมทางสื่อสังคมออนไลน์ อืม
บอกว่าดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันอยู่ดีมีคนนึงเนี่ยไปทำร้ายอีกคนหนึ่ง
ถึงขั้นเอาลำโพงทุ่มใส่กระทืบจนแบบเละอะ
บาดเจ็บสาหัสเลยอะ เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ

ก็มีผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ อ่า อืม
เพราะว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่ทำร้ายกันอยู่เนี่ย
โอ้โหทำร้ายเขาแบบโหดเหลือเกิน เป็นจุดถนนหน้าบ้านนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับคนโพสต์คลิปขอความเป็นธรรมเนี่ย
เป็นน้องสาวของคนเจ็บนะฮะน้องสาวคนที่ถูกทำร้ายอ่า
เขาก็โพสต์ไปยังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
บอกว่าพี่ชายมาหาเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็ดื่มเหล้าสังสรรค์กันนิดหน่อย
อยู่เพื่อนของเพื่อนพี่นะที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันนี่แหละ
ได้ตะโกนด่าแล้วก็คว้าลำโพงทุ่มใส่พี่ชาย
ก่อนจะกระทืบซ้ำตามที่เห็นในคลิปโดยไม่ทราบสาเหตุอืม
สาเหตุยังไม่รู้เลยว่าอะไรตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับเพื่อจะไปหาว่าเออความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะไปเจอคนเจ็บแล้วนะครับ
นี่ฮะคนเจ็บ ที่ถูกทำร้ายในคลิปนะครับ
หนักเลยฮะค่ะนายสุธิศักดิ์กมลศรีสดใส
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเย็นเมื่อวานนี้ สภาพนี่น่วม อืม
บาดแผลเต็มตัวนะครับมีแผลช้ำที่ไหล่ซ้าย
หัวเข่าสองข้างที่หน้าผากที่แก้มขวาที่คางอีกเห็นไหมฮะ
ถูกปิดด้วยผ้าก๊อสเต็มตัวไปหมด
เขาบอกว่าคนที่ทำเนี่ยความจริงก็เป็นเพื่อนด้วยกันนี่แหละนะ
ยังถ่ายรูปอยู่ด้วยกันเลยถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊กอยู่อยู่ด้วยกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเกิดเหตุมาทำเขาทำไมเนี่ยฮะ
ก่อนจะดื่มเหล้าก่อนจะเมาอะเริ่มตั้งวงอะยังถ่ายรูปโพสต์อยู่ด้วยกันเลยเนี่ย
ยังดูรักกันดี เห็นไหมเนี่ยฮะ
นายสุธิศักดิ์กมลบอกว่า ตัวเองก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะถึงถูกทำร้ายขนาดนี้
วันนั้นยอมรับว่าเมามากเมาจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกทำร้าย

เขาบอกเขาเมาจนเขาไม่รู้เลยว่าเขาถูกทำร้าย
ตอนนี้เขายังจำความไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเขารู้อีกทีนึงก็คือเขามาอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ถามแฟนแฟนบอกว่าโอเป็นคนทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสน่วมขนาดเนี้ย
แล้วก็ยังไม่รู้สาเหตุด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
ตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลนายโอไม่เคยติดต่อมาขอโทษมาพูดคุยอะไร
ตัวเขาเองเขาบอกเลยว่าเขาไม่ให้อภัยแน่นะ
เห็นจากคลิปแล้วไม่ไหวนะไม่อยากคบไม่อยากสูงสิงด้วยอีกแล้ว
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีแต่ก็กินเที่ยวมาด้วยกันก็เคยกินเหล้ามาด้วยกัน
แฟนสาวของคนเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุเธอกับแฟนเนี่ยไปกินเหล้าบ้านเพื่อนในหมู่บ้านที่เกิดเหตุแล้วฮะ
มีนายโอนะแล้วก็เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านก็มานั่งกินด้วยกัน
เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานเคยทำงานด้วยกันด้วย
จนกระทั่งแฟนของเธอคือนายสุธิศักดิ์กมลเมาจนแทบไม่ได้สติ
แล้วไปนอนอยู่กลางถนนในหมู่บ้านนะฮะอยู่อยู่ในโอที่ก็มากินเหล้าด้วยกันนี่แหละ
ก็ไปคว้าลำโพงมาลำโพงเป็นลำโพงบลูทูธแต่หนักเกือบสามกิโลกรัมเป็นแบบใหญ่นะ
ฟาดไปที่แฟนของเธอแล้วก็ชกต่อยนะตามลำตัวตามใบหน้านะ
คือตอนนั้นน่ะเธอก็พยายามห้ามปรามแล้วแต่ว่านายโอก็ยังต่อยแบบไม่หยุดเลยนะครับ
แล้วยังต่อยหน้าเธอด้วยนะจนไม่สามารถเข้าไปช่วยแฟนได้อีก
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ตะโกนเรียกให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วย
ที่เพื่อนจะมาช่วยกันห้ามปรามแล้วก็พา แฟนเธอส่งโรงพยาบาลแลก กันนะ ก็ถูก
แฟนสาวคนเจ็บบอกว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่านายโอทำร้ายแฟนเธอทำไม เพื่อนที่กินด้วยกันนะเขาถือลำโพงบลูทูธมาแล้วเขาก็มาทุ่มใส่แฟนหนูแล้วเขาก็ต่อยต่อยต่อยต่อย ใช่ค่ะโดยไม่มีเหตุผลไม่มีเลยค่ะเป็นเพื่อนกันมาหลายปีมากแล้วก็ กินสังสรรค์อย่างนี้ด้วยกัน จู่ๆก็มาทุ่มใส่อะไรใส่เลย
มาตลอดไม่เคยมีทะเลาะกันเลยสักครั้งก็ไม่มีค่ะแล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายหนูกันต่อยหนูเข้ามาที่หน้าเข้ามาตรงนี้
นี่ฮะแฟนจะเข้าไปห้ามก็โดนด้วย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาชดใช้ค่าเสียหายจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ต้องแลกกับการถอนแจ้งความนะ ไม่ดำเนินคดีเขา
ซึ่งฝ่ายคนเจ็บเขายืนยันว่าเขาไม่ยอมนะ
เขายืนยันว่ายังไงก็เอาเรื่องนะครับตอนนี้แจ้งความไว้ที่สพกระทุ่มแบน
ตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบปากคำเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
แต่ยืนยันว่าไม่ถอนแจ้งความแน่นอน

นายโอนี่ก็ผมก็ตอบแทนได้เลย
ถ้ามาเจอตำรวจก็คงบอกว่าผมเมาขาดสติไม่รู้เรื่อง